เธอเป็นผู้เข้าประกวดในเวทีระดับประเทศเลยนะ

แต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ
แบบว่าหน้าตาคล้ำหมอง

ทีนี้ค่ะอาจารย์ขุนกวีก็บอกว่าเนี่ยโดนของมา
อาจารย์จัดการไล่ผีให้เธอค่ะ

อาเจียนน้ำหนักลดลงสิบโลกูว่าแล้วสะเวสสะภุสะเวสสะภุสะออกมาเวสสะภุสะออกมาเวสสะภุสะเวสสะภุสะเวสสะภุสะเวสสะภุสะเวสสะภุสะเวสสะ
ออกมาตีเบาๆนะแม่นะสักขะทาวุฒทางผมตีเบาๆสักขะทาวุฒทางไปสักขะทาวุฒทางสักขะทาวุฒทางเวสะภุสะเวสะภุ โอ้ยเนี่ยแล้วเธอก็กรีดร้องตลอดเลย
โอ๊ยหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บ
คือเธอคนนี้เนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเธอหน้าตาสวยเลยแหละ
แล้วก็แบบมีน้ำมีนวลเคยเข้าประกวดเวทีระดับประเทศ
เวทีนางงามเมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านมา ห้า ปี
ปรากฏว่าอะไรอาการแปลกมันเกิดขึ้นกับเธอ
กินไม่ได้กินอะไรก็อาเจียนแล้วน้ำหนักก็ลดไปเป็นสิบโลอะ
เป็นไงน้ำหนักลดสิบโลว่าแล้ว
อาจารย์ก็บอกว่าผอมเหมือนผี
ทีนี้อาจารย์ก็เลยทำพิธีค่ะถอนคุณสัย
เอามีดหมอปักลงไปกลางกระหม่อมเนี่ย
แล้วก็เอามีดหมอฟันลงไปตามท้อง
ไม่ใช่แค่ฟันที่ท้องอย่างเดียวนะตอนฟันท้องเนี่ย
เนี่ยตอนที่ฟันฟันไปตามท้องเนี่ย

แล้วเห็นไหมคะกระบองที่มือซ้ายของอาจารย์ขุนกวี

ไล่สิ่งที่แฝงอยู่ในร่างเธอออกมา
แล้วก่อนที่เธอจะมีอาการแบบนี้นะ
มีพระเคยมาทักทักบอกว่ามีแฟนเก่าจากชาติที่แล้ว

แล้วนี่เขาตามมาในชาติพบภูมิปัจจุบัน

ก็เลยโดนเหมือนกับสูบวิญญาณ
จนร่างผอมซูบ
เป็นวิญญาณแฟนเก่าจะเอาให้ถึงตายเลย

ทีนี้พอโดนทักแบบนี้แม่ก็เลยพาลูกสาวมาขอความช่วยเหลือ

ที่สำนัก วิมารอสูรอยู่ที่ราชบุรี
ทีนี้พออาจารย์ขุนกวีร่ายคาถาไล่ผีแล้วนะ
เหมือนกับว่าเธอจะเจ็บน้อยลง
แต่แต่ก็เอาจริงเรื่องแบบนี้นะ

ต้องไปตรวจสุขภาพกับแผนปัจจุบันควบคู่กันไปด้วยนะ
จากการรักษาพวกทางศัยศาสตร์แล้ว
เพราะว่าบางทีอาการสู้ผอมทานไม่ได้
นอนไม่หลับหน้าตาโหลกินอะไรแล้วอาเจียนเนี่ย
มันอาจจะมีความผิดปกติข้างในด้วยหรือเปล่า
แต่อันนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูค่ะ